งเพชรคนร้ายไปงัดรถของชาวบ้านซึ่งจอดไว้หน้าบ้านนะครับ
ขโมยพระเครื่องแล้วก็หลบหนีไปนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุการณ์
แบบนี้มาแล้วสามครั้งแต่ว่าไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ครับ กล้องวงจรปิดมือ
ช่วงเวลาประมาณสามนาฬิกาที่ผ่านมาบันทึกภาพของคนร้ายที่เป็นช
จากการใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นใส่รองเท้าแตะถือเหล็กยาวประมาณหนึ่งเมตร
กำลังงัดยางประตูกระจกรถยนต์ของนายประพัฒกิจทองคำอายุ สี่สิบเจ็ด ปีครับ
ซึ่งจอดเอาไว้หน้าบ้านของตนเองในพื้นที่ตำบลท่ามะเขืออำเภอคลองขลุง
จังหวัดกำแพงเพชรคนร้ายลงมือขโมยทรัพย์สินภายในรถอย่างใจเย็นครับ
ได้เงินสดไปประมาณหนึ่งร้อยบาทและพระเครื่องอีกสี่องค์ใช้เวลาลงมือเพียงสามนาทีก่อนจะหลบหนีไป
นายประพัทธกิจเล่าว่าตอนเช้าก็เปิดประตูบ้านเพื่อจะขับรถไปทำธุระ
แต่กลับพบว่ารถนั้นมีรอยถูกงัดเสียหายครับจากการถูกงัดบริเวณยางกระจกแล้วก็ที่ล็อกประตูของรถยนต์
ภายในรถก็ถูกบรื้อค้นทรัพย์สินกระจัดกระจายเกลื่อนจึงรีบแจ้งตำรวจ
โดยก่อนหน้านี้มีผู้เสียหายที่ถูกคนร้ายก่อเหตุลักษณะเดียวกันจำนวนสามคนแล้ว
แต่ว่าตำรวจก็ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายได้ครับ